คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งข่าวต่อไปนี้

พรีเซนเตอร์การท่องเที่ยวประเทศเกาหลีใต้
คนแรกของประเทศไทยค่ะปรบมือหน่อเย้
ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยคุณ
ก็สมควรอะเนาะให้ชีเถอะ ถูกต้อง
คือทุกคนก็ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ

ว่าไปทำศัลยกรรมใบหน้ามา

จนถึงขั้นเปิดธุรกิจพาไปสวยกันเลยทีเดียวคุณค่ะ
ก็คือนี่แหละพรีเซนเตอร์การท่องเที่ยวเกาหลีใต้คนแรกของประเทศไทยค่ะ
นี่ต้องใช้คำว่าทำหน้าจนได้ดีนะคุณ
จริงอันนี้จริงดิฉันเห็นด้วย
ขอบคุณรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะคะรวมไปถึงผู้สนับสนุนใจดีทั้งหลายเลย
โดยเฉพาะคนในครอบครัวรวมไปถึงเหล่ากรยานมิตรทั้งหลาย
ที่คอยเป็นแรงผลักดันที่ดีในหลายด้าน
และรางวัลนี้จะเป็นการการันตีในหลายด้าน
ทั้งการทำงานการท่องเที่ยวการเรียนรู้ทางด้านวัฒนธรรม
และการมีจิตสำนึกที่ดีในทุกด้าน
และขอบคุณการท่องเที่ยวเกาหลีใต้และประเทศเกาหลีใต้
วางใจในตัวบุ๊กโกะในครั้งนี้ด้วยค่ะ
น่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งแบบที่เห็นกันอยู่นี้นะคะ
ก็ต้องแสดงความยินดีกับเจ้าหญิงแห่งวงการวิทยุของเราดีเจบุ๊กโกะนะคะ
ใช่แล้ว จริงๆคุณ
หน้าจนได้ดีเลยอะ โอ้คือชีไม่ได้ทำแค่หน้าอย่างเดียว
แต่ว่าชีพาคนไทยของเราไปทำด้วยนะสร้างความมั่นอกมั่นใจกันไป